เด็กคนนี้คนชอบไปหากันเยอะมากคุณผู้ชมที่จังหวัดกำแพงเพชร
เด็กคนนี้มีดีอะไรอ่ารีบตามไปดูกันหน่อยจ้า
ไปกันที่นี่คุณผู้ชมที่ วัดน้ำดิบหรือวัดเชษวนาราม
อยู่ที่ตำบลน้องปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ ครับ
ที่เราบอกว่าเด็กที่ว่านี่คือนี่ค่ะ
กุมารปิ่นเพชรคุณผู้ชมค่ะเขาก็เป็นเด็กน้อยอะเนาะ
แต่ว่าเขาก็เชื่อว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นกุมารที่มาให้โชคให้ลาบ
หลายคนก็เลยมาเสี่ยงโชคมาขอพรต่อแถวกันยาวเลยล่ะค่ะ
ไม่ขาดสายงานนี้พี่กุมารปิ่นเพชรบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะเป็นหน้ากากอนามัยที่ท่านครูบาโชคชัยเจ้าอาวาสวัดน้ำดิบทำให้เลย
ครับนะคะแล้วก็เป็นการเตือนสติประชาชนที่มาวัดด้วยว่าอย่าลืมนะ
หน้ากากอนามัยต้องสวมใส่กันป้องกันการติดเชื้อโควิดนะคะ
ประชาชนทุกคนก็ปฏิบัติตามอย่างดีสวมใส่กันทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์
เวลาที่จะมาขอโชคจากกุมารปิ่นเพชรเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องแนะนำขั้นตอนกันนิดนึง
เริ่มต้นจากจุดทูบคนละห้าดอก จากนั้นอยากได้อะไรก็ให้พนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอกันไปเลย
แต่ให้จำขึ้นใจนะคะว่ากุมารปิ่นเพชรเนี่ยชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ชอบหนูนาผัดเผ็ดน้ำแดงผลไม้รวมถึงขนมและของเล่นต่าง
เพราะฉะนั้นคุณจะขออะไรคุณอย่าลืมนึกถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย
ขอเสร็จแล้วตามธรรมเนียมแล้วค่ะจะกลับเลยคงไม่ได้ ยังไงดี
ต้องมาส่องกันหน่อย ไม่ใช่ส่องของเล่นนี้นะ
อันนี้เขาเอามาถวายคืนสิ่งที่ว่าส่องก็คือตรงเนี้ย
ตรงที่มีกระจกทับอยู่นี่แหละค่ะเออ แล้วจดด้วยนะ
ทำไมมันชัด มีกระจกใสบางกั้นแต่ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน ครับ
นะคะบางคนทั้งจดทั้งจำทั้งถ่ายรูปก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความสบายใจก็เป็นความหวังนะคะ
ถ้าทำแล้วมีกำลังใจให้เราไปทำมาหากินไปลุ้นกันต่อก็ว่ากันไป
นะคะแต่ถ้าหากไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ
เพราะทุกคนเนี่ยมีถูกมีผิดอยู่แล้ว จ้า ไม่ต้องเสียใจงวดหน้ายังมีนะคะ
แต่ว่างวดนี้ยังไม่ถึงเลยนะคะ